ตีสี่เช้ามืดที่ผ่านมามันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะฮะ
ที่บ้านห้วยน้ำรินถนนโชตนาตะบนขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ชายคนหนึ่งตอนหลังก็รู้แล้วว่าเป็นทหาร ขับรถมาถึงจับพนักงานของร้านที่เขาเพิ่งออกเวรอะ
นั่งอยู่หน้าร้านเนี่ยฮะใช้ปืนจี้เป็นตัวประกัน แล้วขู่พนักงานคนอื่นบอกว่าเอาโทรศัพท์มาไลฟ์เฟซบุ๊ก ค่ะ
แล้วเรียกนักข่าวมา สุดท้ายตำรวจตำรวจมาพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ไลฟ์สดแล้ว

เป็นตัวประกันใช้ปืนจี้เนี่ยนะอยู่ที่ ตรงบริเวณหน้าร้านเนี่ย
เขาออกเวรเมื่อตีสาม ก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ยังไม่ได้กลับบ้าน ใช่ค่ะ
ตีสี่นี่ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะมาถึงจอดมาถึงนี่ ใช้ปืนจี้ตัวเรียกมาแบบนี้เลย
โอ้โหน้องเขาตกใจไม่รู้เรื่องอะกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่มานะครับ
สุดท้ายแล้วก็ทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นทหารนะครับชื่อจ่าสิบเอกพงพันธ์กุลโฮง
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นทหารสังกัดค่ายแห่งหนึ่งที่เพชรบูรณ์
แต่ว่าถูกส่งมาอบรมที่กองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ใช้ปืนสิบเอ็ดมมจี้พนักงานชายของร้านอายุยี่สิบปีนะครับ
ก็ที่สุดแล้วเนี่ยมีพนักงานหญิงที่อายุยี่สิบปีเข้ามาถ่ายคลิป
ที่คนที่ก่อเหตุเขาต้องการจะไลฟ์เฟซบุ๊คเรียกนักข่าวให้มาทำข่าวเนี่ย
แต่ก็ได้โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจสพแม่ริมให้มา
ตำรวจมาถึงพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ
แล้วช่วงที่เจรจาเกลี้ยกล่อมตำรวจสายตรวจมาเนี่ย
จาสิบเอก พงพันธ์ผู้ก่อเหตุก็ยอมวางอาวุธแล้วนะ ยอมปล่อยตัวประกันแล้ว
ขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าเออมันก็น่าจะเคลียร์กันได้นะเหตุการณ์นี้
จาสิบเอกพงพันธ์ไปคว้าปืนขึ้นมาอีกทีนึงแล้วจ่อยิงขมับตัวเองเลยฮะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนพนักงานชายกับพนักงานหญิงที่อยู่ในเหตุการณ์เจ้าหน้าที่เขาก็พาไปช่วยเยียวยา
พูดคุยสงบสติอารมณ์ให้เพราะว่าเจอเหตุการณ์ระทึกเหลือเกิน
มีพนักงานที่เขาเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้
สักตีสามออกเวรแล้วก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ที่หน้าร้าน ที่ทำงานอยู่
ก็คือน้องผู้ชาย ตีสามออกเวร เขาก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนอยู่
ที่หน้าร้านของเขายังไม่กลับ
จังหวะเนี้ยที่คนก่อเหตุคือจ่าสิบเอกพงพันธ์ขับรถกระบะเข้ามา อืม
สักประมาณเกือบตีสี่นะครับ มาถึงมาจอดที่หน้าร้าน
เขาก็นึกกันว่าเป็นลูกค้าตามปกติที่จะมาซื้อของ
ผู้ชายที่ขับรถลงมาถึงถือปืนมาด้วยครับมาจ่อที่ศีรษะแล้วล็อกคอเข้ามาเลย
จับเป็นตัวประกัน แล้วก็บอกให้พนักงานอีกคนนึงที่เป็นพนักงานหญิง
เอาโทรศัพท์มาเอามาถ่ายคลิป แล้วให้ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย
บอกว่าต้องการเรียกนักข่าวมาทำข่าวโอ้โหคนนี้ตกใจ
ตกใจกันหมดนะครับพนักงานที่มาสับเปลี่ยนเวรแถวนั้นเนี่ย
ก็ตกใจแต่ก็ช่วยกันโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจมา
หลังจากได้รับแจ้งตำรวจสพแม่ริมก็มานะครับ
สายตรวจนี้มาถึงก่อนเลย สายตรวจมาถึงก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม
บอกว่าเอาใจเย็นนะมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากัน
สุดท้ายแล้วคนก่อเหตุก็มีทีท่าอ่อนลงยอมปล่อยตัวประกันยอมวางอาวุธปืน
ตอนที่คิดว่าน่าจะคุยกันได้แล้วเนี่ยน่าจะระงับสถานการณ์ระงับเหตุได้
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ตัดสินใจไปหยิบปืนขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วจ่อยิงขมับตัวเองเลยครับจนล้มลงไป
ชักปืนจี้เลย แล้วเขาก็ไม่ประสงค์ต่อทรัพย์หรืออะไร
ไม่อย่างสักอย่างเลยค่ะ ไม่เคยเขาเคยรู้จักอะไรกันก่อนมาก่อน
นะครับ โดยบอกว่าพนักงานทั้งหมดตอนนี้ก็ ยัง ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากนักนะครับ
ยังตกใจอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากไม่ได้มีความเสียหายอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สิน
แล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้รับอันตรายอะไร
นอกจากมันก็ตกใจแหละเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนาทีนั้น
แต่ว่ามันเกิดเหตุขึ้นแล้วแล้วคนก่อเหตุเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจบอกว่าจ่าสิบเอกพงพันธ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยจากการสอบถามไปยังผู้บังคับบัญชานะครับ
ทราบว่าก็เคย ป่วยมาก่อนนะ มีอาการป่วย มีความเครียดนะครับ
แล้วก็มารับการฝึกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งทางญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร
แต่มีรายงานว่าก่อนที่จะมาก่อเหตุเมื่อคืนนี้ ในค่ายทหารที่ไป รับการฝึกกันอยู่เนี่ย
ไปมีปัญหากับเพื่อนที่มาฝึกด้วยกันแล้วก็ไปยิงเขาบาดเจ็บสามนาย
ก่อนจะขับรถออกมาจากค่ายแล้วก็มาก่อเหตุที่หน้าร้านสะดวกซื้อนี่แหละครับ
สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ นะคะ